เมื่อเช้านี้เชื่อว่าแฟนนางงามไทย

ว่าน้องนิ้งโสพิดาตัวแทนสาวไทยของเรา

และแน่นอนว่าเธอเองก็ไม่ทำให้แฟนนางงามชาวไทยผิดหวังนะ
เพราะว่าผ่านเข้ารอบไปสิบคน

นิ้งมาในชุดราตรีสีแดงปัก
คริสตอลสุดอลังการจากอาซาว่านะคะ
แน่นอนว่าเสียงเชียร์ของแฟนนางงาม

แล้วก็เป็นการพิสูจน์คำสบประมาท

เธอทำได้เรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ
รอบสามคนสุดท้ายกันก่อนนะคะล้วนแล้วแต่เป็นตัวเต็งทั้งสิ้นเลยค่ะ
ทางบันเทิงไทยรัฐของเราเนี่ยก็มีโพลของกิ๊กมาแล้ว
ห้าคน ของคุณกิ๊กนี่คือผู้สื่อข่าวของเรา
แหม่ทายมาซะแม่นแม่นเป๊ะเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเวเนซูเอล่าซาวแอฟริกาแล้วก็ฟิลิปปินส์ค่ะ
ซึ่งก็ได้ตอบคำถามเดียวกันนะคะซึ่งแน่นอนว่าม้วนเดียวจบครบที่แคทเลย
แคทริโอนาเกรจากฟิลิปปินส์ค่ะ
ตอบคำถามได้อย่างมืออาชีพนะจนคว้ามงกุฎมิสยูนิเวิร์สไปครองได้ในที่สุดค่ะ
ส่วนรองอันดับสองค่ะเป็นของสาวน้อยวัย สิบเก้า ปี
โดยสาวงามจากลาวค่ะเพื่อนบ้านเราใกล้เคียงกันนะคะ
คุณออนอนงหอมสมบัติก็คว้ารางวัลชุดประจำชาติยอดเยี่ยมไปครองได้ค่ะ
มาจากชุดกินรีทองคำสุด Amazing คุณดูสิ ตระการ ตามากๆนะคะ โหสวยนะ
ไม่ย่อท้อนะต่ออุปสรรคต่างก็ยังพยายามมุมานะจนท้ายที่สุดมงกุฎเป็นของเธอ รอบ prelim เนี่ย
เสน่ห์ความสง่ามันออกเลยเพราะว่าน้องเนี่ย full turn แบบว่าสวยงาม สง่างาม ถูกใจ แฟนนางงามมาก เออหุ่น เลิศมาก ใช่โดยเฉพาะมีคลิปชุด ชุดว่ายน้ำพลอย อยาก จะลอง full turn ไหม
คงจะล้มหน้ากล้องซะตอนนี้นะคะแต่น้องเนี่ยอายุเพิ่งจะยี่สิบสี่ เองนะคะยังไงก็ขอแสดงความยินดีกันด้วยนะคะ ใช่ค่ะ